เมื่อวานในช่วงหัวค่ำมีคนแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวสามคน
ลอยคอเกาะห่วงยางอยู่กลางทะเลที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
ก็เลยเป็นห่วงไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับนักท่องเที่ยวทั้งสามคนนี้
ทำให้เจ้าหน้าที่มีการประดมกำลังกัน
ในการค้นหาว่ามีนักท่องเที่ยวสามคน
หลงอยู่ในทะเลหรือว่าไม่สามารถขึ้นฝั่งได้หรือเปล่า
นะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับตำรวจสภ.ชะอำได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
เกาะห่วงยางลอยคออยู่ในทะเลห่างจากชายฝั่งประมาณแปดร้อยเมตร
ลักษณะคือขอความช่วยเหลือคาดว่าอาจจะกลับเข้าฝั่งไม่ได้
คนแจ้งเนี่ยนะครับก็ทำธุรกิจอยู่ตรงนี้เป็นคนกรุงเทพนะทำธุรกิจให้เช่าเจ็ตสกีอยู่
ทีนี้ล่ะครับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งเจ้าของธุรกิจแถวนั้น
ที่ให้เช่าเจ็ดสกีเอ่ยหรือให้เช่าห่วงยางเอ่ยหรือให้เช่าเรือเอ่ย
ออกระดมกำลังกันในการที่จะค้นหาในท้องทะเลนะครับ
ซึ่งตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่สว่างสรรเพชร
ธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรีนำเรือ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสารภัยเทศบาลเมืองชะอำ
ไปยังจุดรับแจ้งพร้อมออกค้นหาเพื่อให้การช่วยเหลือ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณทุ่มกว่า
นักท่องเที่ยวสามคนจู่ก็เดินถือห่วงยาง

กระทั่งทั้งสามคนเริ่มลอยออกจากฝั่งห่างออกไปเรื่อย
ตอนนั้นนะครับคนแถวนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะคิดว่าคงเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำตามปกติ
แต่ก็เห็นว่ามันค่ำแล้วมืดตื้อแล้วนะ
สักพักหนึ่งเห็นหนึ่งในสามคนที่ลอยคอออกไปเล่นทะเล

เปิดแสงไฟจากโทรศัพท์คล้ายกับขอความช่วยเหลือ
กระทั่งแสงไฟนั้นมันหายไป
ชาวบ้านก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
เพราะเกรงว่านักท่องเที่ยวทั้งสามคน เกาะห่วงยางเดียวกัน
และอาจจะถูกคลื่นซัดออกนอกทะเลนะครับ
อ่าใช่ แล้วก็เลยเดินไปแล้วพอไปนั่งตรงนู้นแล้วเนี้ยไฟมันก็มา ก็เห็น
คือปฏิบัติการเมื่อคืนก็ไม่เจอตัวนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้เอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่สว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรี

แล้วก็ยังไม่พบตัวนักท่องเที่ยวทั้งสามคน

บอกว่าทางด้านพันธ์ตำรวจเอกพระคินศิวะเมธากุล

บอกว่าจากกรณีที่มีคนแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวหายตัวไป
และหายจากฝั่งประมาณแปดร้อยเมตร

และตรวจสอบจากผู้ประกอบการที่ให้เช่าห่วงยางชายหาด
ปรากฏว่าห่วงยางของทุกเจ้าอยู่ครบทุกห่วง

สันนิษฐานว่าไม่มีเหตุนักท่องเที่ยวลอยคอกลางทะเล
แต่ทีนี้เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายของผู้แจ้งด้วย

และเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปดูนะครับ

นักท่องเที่ยวศูนย์หายกลางทะเลชะอำนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบให้แบบละเอียดถี่ถ้วนเลยนะฮะ